มีเมียเด็กต้องมันตัวเช็คร่างกาย

ลูกผู้ชายต้องกล้า

กำลังพูดถึงคุณพี่เจรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเนี่ยนะหัวใจเป็นสีชมพู
ที่สำคัญมีเมียเด็กเนี่ยสามสิบปีจ้ะ

ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะห่างกันขนาดนี้นี่ดูดิจะมีปัญหาหรือเปล่า

ใครคุณผู้ชมค่ะนี่เลยคุณอาเจรเชิญยิ้มค่ะ
ยังจำกันได้ไหมเราเคยเปิดใจคุณอาจารย์กับน้องใบตอง

รยาสาวคู่ชีวิตเนี่ยอายุห่างกันสามสิบกว่าปีค่ะ
คือคุณอาจาเรเนี่ยหกสิบหกเนาะ
ก็น้องใบตองเนี่ยก็ยี่สิบเก้าเลขกำลังสวย
วันที่เปิดตัวหวานยังไงปัจจุบันนี้ก็หวานอยู่อย่างนั้น
คุณอาจารย์เรเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าโอ้โหรู้สึกทราบซึ้งใจจริง
เพราะว่าเชื่อว่านอกจากแฟนคลับที่ชื่นชมนะ
หลายคนเขาก็เป็นห่วงมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเขามีคำถามไง
ชีวิตคู่จะไปรอดหรือเปล่า ความห่างของวัยจะมีปัญหาไหมคุณอา
คุณอาเจรยืนยันเลยนะคะว่าแฟนไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊
ทุกวันนี้ความรักกับน้องใบตองเนี่ยยังหวานอยู่เหมือนเดิม
วันที่เคยบอกกับเราว่าจะดูแลกันจนแก่เท่า
จนกว่าจะมีใครสักคนตายจากกันไป
ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมคำนั้นยังอยู่เหมือนเดิม

ดูจากคำตอบแล้วบอกเลยว่าตอนนี้หวานเวอร์อาจจะหวานยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ
ไม่ต้องตรวจเช็คร่างกายแล้วแหละดูจากสีหน้าท่าทางตอนนี้
ฟิตแน่นอน ฟิตปังเลย